ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยนะครับ
รายการสำคัญนอกเหนือจากการคัดเลือกโอลิมปิกในปีหน้า
นั่นคือศึกชิงแชมป์เอเชียครับ ชิงแชมป์เอเชียนั้นไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขันที่เราต้องการด้วยนะครับ
แต่ว่ายังเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะเล่นคัดเลือกโอลิมปิกด้วยครับ
ซึ่งควันหลงของวอเล็กบอลหญิงโอลิมปิกในรอบคันเลือกรอบแรกนะครับ
นอกจากจะลุ้นเชียร์ทีมไทยแล้วเนี่ยแฟนวอเล็กบอลก็ยังลุ้นนะครับ
ให้เกาหลีใต้ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบนี้ทันที
เช่นเดียวกับนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับ
วิลาวันอภิญญาพงศ์แล้วก็ปลื้มจิตถิ่นขาวก็บอกว่า
ได้ดูเกมในกลุ่มอีนัดสุดท้ายนะครับรัสเซียเจอกับเกาหลีใต้
นัดนี้ใครชนะก็จะคว้าตัวโอลิปิกทันที
โดยสุดท้ายในเกาหลีใต้ขึ้นนำไปสองต่อศูนย์
แต่รัสเซียพลิกกลับมาชนะไปสามต่อสองหัวลุ้นกันสนุกเลยนะครับ
ทั้งคู่ก็ยอมรับว่าเสียดายนะครับทั้งวิลาวันแล้วก็ปลื้มจิตนะครับที่ดูเกมอยู่
บอกว่าถ้าเกิดว่าเกาหลีใต้ชนะเนี่ยจะเป็นงานง่ายของไทยในการคัดเลือกรอบสองในรอบทวีปนะครับ
โดยคิดไปตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องมาตัดเชือกเกาหลีใต้ในรอบคัดทวีป
แต่ก็ได้เห็นจุดอ่อนในเกมนี้คือถ้าเกาหลีใต้เนี่ยนำห่างจะเล่นด้วยความมั่นใจ
แต่ถ้าเกิดว่าไทยนำก่อนจะโยนความกดดันไปให้เกาหลีใต้ก็จะเล่นพลาดเองครับ
ส่วนวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับตั้งเป้าเข้ารอบชิงให้ได้
หลังจากที่สองปีที่แล้วมีโอกาสคว้าแชมป์ขึ้นนำญี่ปุ่นไปสองเซต
แต่สุดท้ายแพ้ไปสองต่อสามเซตครับ
ชิงแชมป์เอเชียนะคะเราเป้าหมายเราเราก็อยากที่จะเข้าชิงให้ได้นะคะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเราเข้าชิงกับญี่ปุ่นแล้วก็พลาดไป
ลักษณะคล้ายกับเกาหลีกับรัสเซียเลย
เราได้สองเซตมาก่อนแล้วเราพลาดในสามเซตหลัง
เพราะฉะนั้นเป้าหมายเราก็อยากจะเข้าชิงชนะเลิศให้ได้ก่อน

แต่ก็คงไม่กดดันเพื่อนร่วมทีม
เพราะว่าต้องยอมรับว่าณเวลานี้ทีมในเอเซียทุกทีมเนี่ยค่อนข้างดี

เขาก็น่าจะเต็มที่มากกับการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ ก็ติดตามนะครับเน้นย้ำว่าชิงแชมป์เอเชียครับ
สิงหาคมที่ประเทศเกาหลีใต้ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกนัดเลยนะครับ รวมถึงดูออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยครับ
ส่วนหนึ่งรายการเป็นวอเล็กบอลชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่
ไทยลงเล่นนะครับนัดสุดท้ายในกลุ่ม เอช พบกับเวียดนาม สอง เซตแรกเนี่ยก็สูสีครับเสมอกัน หนึ่งต่อ หนึ่ง เซตแต่ว่าไทยเนี่ยมาติดเครื่องเลยครับ

พบกับเมียนมาเจ้าภาพอันดับสองจากกลุ่มจีน

ตั้งแต่เวลาสี่โมงสิบห้านาทีช่วงเย็นเนี่ยนะครับ

สามสิบสอง ตั้งแต่เวลาตีสองสิบห้านาที